เกิดขึ้นที่แผงขายผัก

เขากำลังจะเก็บกลับบ้านกันแล้ว ครับ
ลูกสาวที่แผงขายผักก็ถามจะซื้ออะไร

แต่ผู้ชายคนนี้มีมีด แทงใส่พ่อค้าขายผัก อืม

และสุดท้ายคือเขาเสียชีวิตเลยนะคะ

ถึงมาต่อยหน้าอย่างนี้ค่ะมาต่อยหน้าลูกสาวพ่อค้าขายผักอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดทุ่มสามสิบแปดนาทีเมื่อวาน
มูลงามอายุห้าสิบแปดนะคะ ถูกแทงตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิต
นี่ค่ะเห็นไหมตัวพ่อไปช่วย
นี่นี่คือพยายามมีคนไปห้ามอะแต่ฝั่งผู้ก่อเหตุนี่นี่ ชักมีด
ใช่เขาเงื้อมือเห็นไหมคะเงื้อมือคือเขาพกมีดเอาไว้ แล้วก็วิ่งเข้าหาเลย
ดูภาพนิ่งจะค่อนข้างเห็นพฤติกรรมนิดหนึ่งเมื่อสักครู่หลุดหลุดกล้องไปเนาะนี่ค่ะ
นี่ตายเลยเหรอ โอ้โห ตายค่ะพี่อุ๋ย ตัวผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จ
เดินหนีไปทางสี่แยกไฟแดงใกล้กับป้อมตำรวจนี่นี่นะคะก็ในกล้องวงจรปิด ครับ
เดี๋ยวจะเห็นว่ามีตำรวจถือกระบองไล่ตามพยายามจะเรียกให้หยุด นี่ไง
แต่นายสารวุฒิก็เดินหนี มีรอปภของตลาดมีชาวบ้านตามมาสมทบ
นายสารวุฒิก็เริ่มจะมีอาการสงบลง สุดท้ายยอมไปนั่งที่ป้อมตำรวจ
ให้กู้ภัยทำแผล ครับ และส่งโรงพยาบาลเพราะผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาก็เจ็บเหมือนกัน
ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้คะเออเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปเรื่อยนะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตลาดกลางอุโมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ตำรวจสพเมืองลำพูนไปตรวจสอบค่ะคือหลังเกิดเหตุเนี่ยมันก็จะเจอกองเลือด
มีดปอกผลไม้หักแล้ว ตัวคนที่ถูกแทงที่เป็นพ่อค้าขายผักเนี่ย
ถูกแทงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งแผล ด้านหลังขวาหนึ่งแผล หัวไหล่ขวาอีกหนึ่งแผล
คือตอนแรกก็พยายามจะยื้อชีวิตปฐมพยาบาลกันเนี่ยค่ะแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะ ครับ
คนก่อเหตุเนี่ยนายสารวุฒิวัยสามสิบห้าเขาเป็นชาวขอนแก่นค่ะเขาหัวแตก
ก็ต้องประถมพยาบาลก่อนส่งโรงพยาบาลไปไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อน
ตัวนายสารวุฒิเนี่ยค่ะก่อนเกิดเหตุไปซื้อผักในตลาด
เหมือนกับเดินไปที่แผงขายผักแล้วก็เจอกับลูกสาวผู้เสียชีวิตที่เป็นพ่อค้าขายผัก
แล้วเหมือนกับว่าจะไปทำร้ายลูกสาวของพ่อค้า
ลูกสาวเขาก็เอาเก้าอี้ฟาด
ตัวพ่อก็มาช่วยลูกสาวตัวผู้ก่อเหตุก็เลยโมโห
คือเขาพกมีดไปสองเล่มนะผู้ก่อเหตุ
ก็เลยไล่แทงนายพรชัยพ่อค้าขายผักจนเสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ยังมีรอยเลือดนะคะเก้าอี้ก็เปื้อนเลือดอยู่สองตัว
ก็เป็นเก้าอี้ที่ตัวลูกสาวเองแล้วก็ตัวพ่อค้าขายผัก
เอาไปฟาดคนร้ายป้องกันตัวค่ะนี่เห็นไหมคะยังมีเลือดติดอยู่
ตัวลูกสาวค่ะชื่อว่านางสาวสุธิวันอายุสามสิบก็คือคนในคลิปเลยนะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
ตอนเกิดเหตุกำลังเก็บของจะกลับบ้านกันอยู่แล้ว
คือพ่อเนี่ยเป็นพ่อค้าขายผักกำลังช่วยพ่อเก็บของ
ผู้ก่อเหตุมาที่แผงขายผักเธอก็เลยถามว่าจะซื้ออะไรอยากได้อะไร
ผู้ก่อเหตุชี้หน้าด่าเธอค่ะว่าเธอพูดไม่ดีใส่
เธอบอกเธอไม่ได้พูดอะไรเลยผู้ก่อเหตุชกหน้าเธอครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เธอก็เลยคว้าเก้าอี้ดันเขาออกไปแล้วเหมือนเนี่ยจะฟาดเขา พ่อก็เลยมาช่วยพ่อก็เอาเก้าอี้มาด้วยมาฟาดตัวผู้ก่อเหตุ กลายเป็นว่าพ่อถูกแทงจนล้มลง ครับ ก็คือด้านใน เดี๋ยวผมจะเปิดอีกตัวหนึ่งแต่ภาพไม่ค่อย พ่อก็ถามว่าไอ้หนุ่มหนุ่มแล้วเอาดีไอ้หนุ่มจะจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาให้ ลุงเอาให้ของยังอยู่ตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้วเขาเดี๋ยวเขา จะมาตบอีเนี่ย ตบให้คว่ำเลยอะไรอย่างเงี้ย จะมาตบเรา

แล้วเราก็แบบว่าพี่พี่แล้วหนูไปทำอะไรให้พี่หนูไม่เราไม่ได้รู้จักกันนะไม่ได้เจออะไรแล้วเขาก็ต่อยมาเลยพี่
พอดีหนูแบบก็ถือเก้าอี้ได้เพราะเขาก็พุ่งมาหนูก็กันกันแล้วก็ดันดันดันดันเขาไปเลย
หนูก็บอกพ่อว่าพ่อเนี่ยมันมีมีดนะมีมีดนะถอยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาพ่อหนูก็เดินไปละ เดินออกมาละ
เขาก็จะแทงเขาก็แทงอยู่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพกมีดมาทำไมตั้งสองเล่ม
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาพกมีดมา

แล้วพออีกทีก็เจอเป็นเล่มที่สองแบบเขาไปจับกันได้ซึ่งหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะตอนนั้น
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะเลยทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์

ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุเลยนะคะ
ไปคุยกับญาติของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางปรานีอายุแปดสิบ
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุป่วยจิตเวทค่ะพี่อุ๋ย

แล้วก็อยู่บ้านนางปรานีมาหลายปีแล้ว
ปีก่อนตอนที่ทำงานอยู่ที่จังหวัดลำปาง
แม้กระทั่งกับพระยังเคยไปตีพระเลยอะ

ช่วงสี่ห้าเดือนหลังขาดยาค่ะ

ก็เลยเอ้าทำไมขาดยาทำไมไม่กินยาต่อเนื่อง
ปานีบอกว่าก็จะให้ทำยังไงก็ไม่มีเงินไปหาหมอ
ไม่มีเงินไปหาหมอ ก็เลยไม่มียากินก็เลยขาดยา
อาการก็เลยกำเริบแบบนี้ ทีนี้มีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ตัวนางปรานีญาติของผู้ก่อเหตุบอกว่าเห็นผู้ก่อเหตุพกติดตัว
คือเหน็บเอวมาสามวันแล้วครับถามแล้วด้วยนะว่าพกมีดทำไม
พกมีดไปไหนผู้ก่อเหตุบอกญาติว่าจะเอาไปขุดหน่อไม้
จะเอาไปเก็บผักญาติก็เลยไม่เอกใจก็เลยปล่อยให้พกมีด
เอามีดเหน็บเอวเอาไว้อะค่ะจนเนี่ยมารู้ว่ามาก่อเหตุนี้
อันนี้ก็ขาดยาไปสี่ห้าเดือนละ แกบอกยอมไปหาหมอหรือว่าจะไงครับ
มันเหตุการณ์บังคับเพราะตั้งบ้านมันมีเงิน
แล้วก่อนก่อนหน้านี้แกแกมีอาการพองก่อนที่จะไปทำร้ายคนอื่นขนาดนี้
ว่ามีอย่างอะแกก็แกเป็นคนเงียบอะ
กะ แกอู้อย่างให้ยายฟังพ้องก่อน

ตอนนั้นที่แกทำไปคิดว่าแกน่าอาการแกน่าจะกำเริบเหมือนกัน
เขาบอกแกไปทำงานก่อสร้างแกมันฮ้อนอะแดดก็ฮ้อนตัวอย่างเงี้ย
แต่ผู้ก่อเหตุถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวช
เขาทำงานเกาะสร้างนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เราไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุในวินอายุ
สี่สิบห้าบอกผู้ก่อเหตุมาทำงานก่อสร้างได้ สามสี่ วัน
ดูผิวเผินก็ปกตินะไม่ได้เหมือนคนป่วยอะไร
แต่ก็แอบสังเกตเห็นว่าบางทีก็เหม่อ
เพื่อนแบบตาขวางแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร
แต่ก็น่าเป็นห่วงนะถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวท

เขาไปทำงานก่อสร้างก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุ

ทีนี้ค่ะร่างของนายพรชัยผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูน

บอกให้พ่อไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงครอบครัว
แล้วก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะบอกว่า
พ่อเธอเป็นคนดีนะคนในตลาดทุกคนก็รู้
ว่าพ่อเธอไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครจริง
เป็นที่รักของคนในตลาดและคนรอบข้างจริง
ตัวลูกสาวบอกว่าพอพ่อเสียชีวิตแบบนี้
เหมือนโลกทั้งใบมันพังไปเลยคุณผู้ชม

แต่ก็ได้กำลังใจจากคนในครอบครัวนะคะ

ก็อยากจะให้คนที่ดูแลผู้ก่อเหตุ

อย่าปล่อยให้มาก่อเหตุกับคนอื่นแบบนี้อีกเลย
ญาติหรือผู้ดูแลควรจะใกล้ชิด
มีความใกล้ชิดกับเขาให้มากกว่านี้ค่ะ

เรารู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้

พกมีด พกอาวุธ
ที่สามารถที่จะพร้อมทำร้ายคนอื่นได้ตลอดเวลา
สู่ที่ชุมชนแบบนี้ค่ะ
ซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ มันมัน
มันไม่ควรที่จะไปเกิดกับใครได้อีก
ตำรวจก็ไปคุยกับภรรยาผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ

บอกว่าผู้ก่อเหตุป่วยจิตเวทจริง
แล้วก็ไม่ค่อยกินยาตามหมอสั่ง

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดแหละ

แล้วก็ดูว่าป่วยจิตเวทจริงไหม
ญาติผีน้องคนในครอบครัวดูแลดีเพียงพอแล้วไหม
แล้วปล่อยให้มาก่อเหตุแบบนี้คนตายไปคนนึงอะค่ะ

มันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนลักษณะแบบนี้นะฮะ ค่ะ